ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงทุ่มที่ผ่านมานี่เอง
ที่อาคารจอดรถของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมารถกระบะคันหนึ่งตกมาจากชั้นแปด
คืออาคารนี้มีเก้าชั้นนะฮะแล้วไปติดค้างอยู่ที่หลังคาของทางเชื่อมของอาคารเนี่ย
ระหว่างสองตึกเนี่ยซึ่งเท่ากับเป็นชั้นสองพอดีของอาคารจอดรถนะฮะ
ได้ไลฟ์เหตุการณ์เอาไว้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือกัน
ซึ่งจะเป็นอาคารเชื่อมระหว่างอาคารจอดรถกับอาคารผู้ป่วย

คนขับเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปี

ก็ต้องรีบนำตัวไปช่วยเหลือในห้องฉุกเฉินนั่นแหละนะครับ
ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
อาคารนี้มีทั้งหมดเก้าชั้น

จะเป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์

จะจัดไว้ให้กับญาติผู้ป่วย
คันนี้ไปตกมาจากชั้นแปด
ก็เลยคาดว่าจะเป็นญาติผู้ป่วยนะฮะ
อาจจะมีเรื่องของระบบเบรก
หรือว่าความขัดข้องหรือว่าความผิดพลาดอะไร
เพราะว่ารักษณะคือถอยหลัง
แล้วชนกับกำแพงกั้นอาคาร
ทะลุตกลงมาจากชั้นแปด
แล้วก็มากระแทกทะลุอาคารทางเชื่อม
บันไดทางเชื่อมอาคารนะฮะหลังคาตรงนี้พังมาเลยนะฮะ
ก็จะเป็นจุดที่ประมาณชั้นสองของลานจอดรถ
นี่ฮะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมา

ดู ภาพแล้วน่า ตกใจมากอืม คุณผู้ชมค้างอยู่อย่าง นี้เลยนะฮะ